สวัสดีค่ะ วันนี้บันเทิงไทยรัฐนะคะ มีโอกาสพิเศษมาก
ที่จะได้มาพูดคุยกับคุณสงกรานต์เตชะณรงค์นะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็ถามถึงเรื่องงานดีกว่า

ก็โอเคครับก็ ก็ดีครับ อืม
ตอนนี้ก็ ทำในส่วนของคอนโด
ขาย ไปตอนนี้ก็ขายไปพอสมควรแล้ว ค่ะ
ก็มาทำแบบ พวก ร้านอาหาร

โปรเจกต์นี้หลายคนไม่ทราบว่าปั้นมาเป็นแบบหลายปีมากกี่ปีคะ
ประมาณสี่ปีประมาณนั้น นะใช่สี่ ปี สี่ปี ค่ะ ไม่

ไม่หรอกครับไม่หรอกครับก็ ทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆ ใช่ อ๋อ ค่ะ

อืม ก็ดีฮะตอนนี้เพิ่งเปิดไป ร้านไปสักประมาณครึ่งปี มันเป็น ครึ่งปี
ชื่อได้เหรอคะ พูดได้พูด ได้ คือ พูดได้ไหม อ่า ใช่ใช่

ค่ะ ก็ก็เลยไปลองเขาเล่นๆเขาเขา

ฮะดีขึ้นฮะดี ค่ะ

หลายๆอย่างมันก็เริ่มลงตัวฮะ ค่ะ
บทบาทการเป็นนักธุรกิจนี้เป็นยังไงบ้างคะ

มันเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำตั้งแต่เด็กเนี่ย
เราเราเรา

เขา เขาคุยเรื่องธุรกิจตลอด

มันก็เลยเหมือน
เวลาเราทำธุรกิจแล้วเรามันรู้สึกรู้สึกเป็นตัวเราด้วยใช่ไหมครับครับ ค่ะก็

ชอบด้วย แต่อีกบทบาทหนึ่ง

อย่างที่เห็นตอนนี้คือตัดผมสั้นมาก

ก็สนุกดีเพราะว่าศูนย์ฝึกมันเน้น ออกกำลัง

ซึ่งมันก็คือตัวเราอยู่แล้ว ใช่ครับ ค่ะ เป็นมากี่
ปีแล้วคะรับราชการ ค่ะหลายปีแล้ว ลืมนับนะ
ค่ะ ช่วงหนึ่งมีข่าวโยกย้าย ครับ

บ้างคะอืม โอเคครับก็ก็พอดีอ่า ยกโยกย้ายมาที่หน่วยฝึกซึ่งมัน สอดคล้องกับตัวเราอยู่แล้วแล้วเรา คิดว่าอยู่ตรงนี้เราสามารถอ่า อืม ค่ะ พัฒนาศักยภาพ ตัวเอง อืมพัฒนาศักยภาพเรา แล้วเราสามารถอ่า

อีกส่วนหนึ่งบทบาทการเป็นแฟนคุณแมท
ก็โอเคครับมันก็ปีแล้วนะฮะ

อะไรเงี้ยฮะ ใช่ฮะก็พยายามแบ่งเวลาให้ได้อืม ค่ะ
แต่ต้องยอมรับคนจับตามองเยอะมากรู้สึกไงบ้างคะ
แต่ว่าก็ก็ต้องเข้าใจ
ครับมันพอดี message ที่คนได้รับมันไม่เหมือนกันค่ะ
ทุกคนแล้วก็ อย่างคนที่เรารักเราเราก็เราเข้าใจเราเรา
ก็ ขอบคุณนะ appreciate ครับ ใช่ อื ม ค่ะ

ฮะ อืม ก็ก็หลายตรงนะ

หรือแบบ สวยงามขาวผ่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ?
ก็ไม่ครับก็คงคงเหมือนเหมือน เหมือนมีเพื่อนอีกคนหนึ่งอะไร อย่างเงี้ยคุยกัน ได้มี อะไร นิสัยอืมอืม ค่ะ
ก็ปรึกษากันแล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่ชอบ คล้ายๆกันซึ่งไปด้วยกันได้อะไรอืมค่ะ
เขาบอกว่าแมทเป็นคนห้าวๆจริงไหมคะ

แต่ก็มีมุมน่ารักน่ารักสวีท ครับ

อย่างเช่นตอนที่ไปบาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนก็จะวิจารณ์เยอะ

อย่างเช่นแบบแต่งตัวเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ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

ก็คืออย่างที่เห็นตอนนี้ก็คือไปเที่ยวด้วยกันบ่อย

ก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะ ก็ อืม อืม ตามตาม ไม่ได้บ่อยขนาดนั้น

ตัวแมทเองตอนนี้เขายังเขาโอเคหรือยังคะ?
แบบ ก็โอเคครับก็ดีขึ้นครับ อืม ค่ะ
ก็ข่าวก็เริ่มซาซาไป ครับ
ในส่วนของละครของแมทที่จะ on นี้สงกรานต์ support ยังไงบ้างไหมคะ

พระเอกหล่อด้วยเนอะณเดชน์ หล่อมาก
อืม ระหว่างณเดชน์กับสงกรานต์ใครหล่อ
กันคะ ไม่เห็นต้องถามเลยณเดชน์
แซวเล่น แต่คุณการก็ตอนนี้ก็อีกบทบาทหนึ่งนะคะรบกวนถามก็เป็นคุณพ่อของน้องปีใหม่
เป็นไงบ้างคะน้องน่าเอ็นดูมากขึ้น ตามวัย
ว่าเวลาเราอยู่กับเขานี่ เราเหนื่อยกว่าทุกที
คือได้คุณพ่อมาลุยๆด้วย

กล้า แสดงออกเขาจะได้แม่ เขาเยอะหน่อยใช่ ใช่ แสดงออก อืม อืม ค่ะแล้วกับคุณแอฟ

ก็ พอดีเวลาไม่ค่อย ตรงกัน ด้วยอะไร เงี้ยฮะ แบบผมต้องวิ่งหลายงานอะไรอย่าง นี้ แล้วตอนนี้ ตัวตัวแกก็ก็งานค่อน ข้างเยอะ ใช่ ครับ อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ งาน เยอะ อืมค่ะก็ยัง

กันเหมือนเดิม หน้าที่พ่อแม่เนาะ ครับ ครับผม
กับข่าวเยอะๆแบบว่าสงกรานต์ผ่าน

ไงบ้างบางทีมันก็เยอะ อืม

ก็ ถ้าเจอ กันก็ทัก กันได้คุยกันได้ แล้วก็ถ้า ทำหน้าที่ ใครไปมันอืมอืมก็แค่ประมาณนี้ฮะ
ก็คือก็ใช้ชีวิตปกติ ตอนนี้ใช้ชีวิตปกติเลยใช่ไหม
ไปไหนก็ปกติแล้ว ปกติมานานแล้วเนาะ

ตอนนี้จุดโฟกัสของสงกรานต์ตอนนี้อะไรคะ

อืมเรื่อง งานอืมจุดโฟกัสนะครับก็ ก็เรื่องที่ถามมาทั้งหมด
กับเรื่องงานอาจจะถามว่าคิดจะแต่งรอบสองไหมคะเนี่ย

ยังยัง อนาคต

อืมอีก ทีละกันค่ะแต่ว่าที่แน่นอนเลยก็คือจะขายของให้ ฮะ ครับ ครับครับ
ล่าสุดยี่สิบสี่ สิงหาเนี่ย จะมีงานใหญ่ของคุณ สงกรานต์ที่ไม่ใช่งานแต่งใช่ไหมคะ ครับ ใช่ฮะ ครับครับ

งานวิ่ง ซึ่งงานวิ่งนี้เป็นไงบ้างคะ นี่ขอไปโปสเตอร์ขายของให้
อยากจะบอกว่าไปมาแล้วปีปีที่แล้ว ปีนี้คือ line up คือวิ่งอะมันมีเอ่อขออนุญาตพูดช่วยเสริมนะคะ ครับ

เขาเลยวิ่งวิบากมีอยู่แล้วแต่ว่าคอนเสิร์ตนี้แน่นมาก
คุณการเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ งาน ยี่สิบสี่ สิงหา
ข้างจะมี feedback ที่ดี ก็เลยจัดต่อในปีที่สองแต่ ว่าเราก็เอาไอ้จุดที่ที่คนเขาชอบคนเขาสนุกเนี่ยมามาเน้นมาขยี้เพิ่มขึ้นในปีที่สองนี้ก็คือใน เรื่องของด่านวิ่งทั้งที่เราเพิ่มขึ้นอีกห้าด่านให้มันโหด ขึ้นเพราะ คนที่ไปที่นั่นเขาต้องอืมค่ะ อืม ค่ะ อืม

หลังจากงานเนี่ยเรามีงาน คอนเสิร์ตปีที่แล้วคนก็อยู่ต่อ

เราได้ทาง Tree Dance มาช่วยด้วย แล้วก็ มีคอนเสิร์ตของ คาราบาวของพี่ ปูพงษ์สิทธิ์แล้ว นี่ ค่ะ อืม
ก็มีของ Instinct และ Jet Setter นะครับก็คือหลังจากค่ะ

ใหม่ของเราโรงแรม แต่ว่าสถานที่มันอาจ พาโค
ไม่พอสำหรับปีนี้เราก็เลยย้ายไปจัดที่งาน

สำหรับใครที่เป็นแฟนคุณสงกรานต์

ก็ติดตามดูได้รายละเอียดอยู่ในเว็บไซต์
ผ่านเซเว่นก็ได้ครับ แล้วก็ถ้าใส่ถ้าเข้าไปใน JOOX แล้วดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสามารถรับส่วนลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อืม

ถ้าดูอยู่ตอนนี้ก็เนี่ยแหละค่ะสมัครได้เลย

งานมีสองวันเนาะ เอ่
ครับยี่สิบสามยี่สิบสี่ครับแต่วัน ที่เป็นวันวิ่งจริงกับวันคอนเสิร์ตคือวันที่ยี่สิบสี่ครับ อืม ยี่สิบสี่

ตื่น เช้า อืม นำให้ไปเลย ก่อนแล้วก็ไปพักเพราะว่าถ้าถ้าขับรถไปเลยแล้วไปแข่งเนี่ยเหนื่อยเกินแน่ อืมค่ะแล้วก็จะได้ไปเจอกับซิกแพคคุณสงกรานต์แน่นอน โอ้โหอะ ไม่มีแล้วฮะตอนนี้
แต่ว่าวันนี้บันเทิงไทยรัฐต้องขอบคุณคุณสงกรานต์มากเลยนะคะ
แล้วก็คิดว่าเดี๋ยว วันงานคงได้ไปแจมนะคะค่ะขอบพระคุณมากเลย ค่ะ ยินดี มากครับ ครับผมครับ ขอบคุณมาก ครับ